คุณคะส่วนเรื่องต่อไปที่จะบอกเนี่ย

มั่นหมายไปแล้วนะคะกับโจนัสค่ะ
แฟนหนุ่มตาน้ำข้าวนะคะก็มีเพื่อนพ้อง
ในวงการบันเทิงร่วมแสดงความยินดีมากมายเลยนะคะ

แต่คนเรานะมันเป็นที่จุดสนใจอย่างนี้ไง
มีคนยินดีนะคะก็ต้องมีพวกแบบ
ก็มีคนบางกลุ่มมีพฤติกรรมต่อต้านเข้ามานั่นแหละ

ด่าเธอได้แต่อย่าด่าแฟนแขนะ

สำหรับคอมเมนต์อย่างเช่นคอมเมนต์เพศที่สามอย่างนี้

เราบอกว่าเราไม่เคยเหยียดเพศนะ

เราสามารถเหยียดได้ก็ได้อุ๊ยผู้หญิงเป็นโรมอี

เราไม่ได้คิดอย่างนั้นเราคิดว่าทุกคนเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหมด
จะบินมามั่นหมายรัศมีแขแล้วนะคะ

รับเลยว่าพยายามจะหาเวลาให้อยู่ด้วยกันมากที่สุด

เธอเข้าใจตอนนี้งานยุ่งจริงนะคะแต่พอ

ก็ไปไปแล้วก็

นั่นก็น้ำตาคลอซึมแล้วบอกเออแบบโอ๊ยอาจจะพูดตรงกับอุ๊ยเมียเป็นดารา

เราก็อุ๊ยสวย

แฟนตัวเองไปอยู่ตรงนั้นมีคนให้ความสนใจ

รักของเพศที่สามเนี่ยถ้าคุณมีความจริงใจต่อกัน

อินอินอิน วันนี้เต็มนะจ๊ะ
ฉันเคยร่วมงานกับเขาไปงานอีเวนต์งานหนึ่ง
อย่างที่บอกไปแหละความน่ารักความเป็นกันเอง

แล้วก็ให้ความรักกับพี่รัศมีแคร์แล้วก็เผื่อ
แผ่ไปยังแฟนพี่เขาด้วยเพราะว่าหน้าตาน่ารักเหลือเกินนะคะ